การแต่งตั้งเนี่ยฮะมีกระแสข่าวว่าทางท่านผู้บัญชาการสุรเชษฐ์เนี่ยจะกลับมาทางท่านผบเองหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยรับรู้เรื่องข้อมูลดังกล่าวไหมครับท่านครับ มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะเพราะว่าเขา
เนี่ยผมให้ท่านผู้ช่วยปิยะมาเป็น ควบคุม
ผมไม่ทราบไม่ทราบครับคือเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ในอนาคตเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมครับกับการที่จะกลับมาเป็น

ผมไม่ได้ยินนะครับ